ประจำทุกวันเสาร์ค่ะเรามีนัดมาแฉแหลกกับเจวิกันนะคะ
สัปดาห์นี้เรื่องร้อนด่วนจีของซุปตาค่ะ

ครั้งนี้จะไปไม่รอดจะเป็นยังไงไปฟังเจวิเมาส์กันเลยค่ะ
เรื่องเมาสั้นกระชับแต่ได้ใจความ
มันมาจากแหล่งข่าวคนมีตังค์ที่เล่าสู่กันฟังว่า
ดาราสาวทนไม่ไหวแล้วค่ะ
กับเรื่องซ้ำเดิมที่ชอบเที่ยวปาร์ตี้
แล้วก็แวะเวียนไปเจอไปเจอสาวมากหน้าหลายตา

แต่พออารมณ์กรึมกรึมงึกงักงักขึ้นมาทีไร
ก็มักจะโทรหรือไม่
ก็ให้คนขับรถมาหาที่คอนโดหรูใจกลางสุขุมวิท
เสียงดังโวยวายอ้ายเข้าไปทั่ว
แม่เห็นแบบนี้ล่ะใครจะไปทน
เพื่อนฝูงก็เลยประชุมด่วนขอให้เลิกเถอะ
จ้างก็ได้ลงขันมาคนละแสนสองแสน
ขอให้แม่ซุปตาทำใจเลิกให้อภัย
เวลาที่ไฮโซหนุ่มหล่อมองง้อมองอน
อ้าวจะรู้ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่เจวิกก็เชื่อว่าใครหลายคนมีคำตอบแล้วใช่ปะ Oh my god. แฉแหลกแยกวิภา เนี่ยก็ทิ้งระเบิดไว้แล้วก็จากไปอย่างสงบอีกแล้ว ยังไม่รู้เหมือนกัน ฝากคุณผู้ชมไปเดา ใครอะ อ้าว